ขาวไง อุ้ยจ้า
มึงทำไมมันทำ มันไม่ใช่ปะ มึงไม่ออก อุ้ยจัง มึง ของมึงแค่นั้นแต่ของกูทั้งแขน ของกูทั้งแขน นี่มึง กูว่าเลย
มึงทำผิดสูตรอะมึงทำผิดสูตร มันต้องมี มันต้องมี ผิดสูตรดิอะไร

อุ้ย เอาคืนมาไม่ได้แล้วมึง
มันอะไรเนี่ย

โอ้
จบแล้ว

Dong ko daw.
เดี๋ยวกูลองเอาสบู่ล้างนี่มันจะออกหรือเปล่าวะ

สบู่ก็เอาไม่ออก แม่มึง

ต้องมี
พอกตรงไหนขาวตรงนั้นที่เขาโฆษณานะ

ล้างสบู่ยังล้างไม่ค่อยออกเลย
แล้วมันไม่ใช่ครีมผิวแทนนะคุณผู้ชม

อันนี้เขาเรียกอะไรนะซันแทนใช่ไหมทาแล้วแบบ
แล้วดูสิเปรียบเทียบกันมือสองข้างฝั่งซ้ายอะ

แขนขวานี่เหมือนไปตากแดดมา ใช่
เพื่อความกระจ่างในเรื่องนี้จะถามใครได้ล่ะ

อาจารย์ด้านเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตร
บอกว่า น่า จะเป็นเพราะ ในครีมเนี่ยมีสารเคมีที่ เป็นอันตรายมาร์กหน้านะคะ แล้วก็ล้าง นะคะ อ่า ดู
และเป็น สาร เคมีที่ ห้ามใช้ในเครื่อง สำอางด้วย ไหน มึงบอกว่ามาร์ค ขาวไง
ทำให้คนใช้มีอาการแพ้ผิวก็เลยดำคล้ำขึ้นแบบนั้น
แต่อาจารย์ออสบอกถ้าจะให้ชัดนะส่งครีมไปตรวจตามวิธีวิธีทางวิทยาศาสตร์ดีกว่า
จะได้รู้ว่าไอ้ครีมนั้นมีสารประกอบอะไรบ้าง ไปฟังอาจารย์ออสครับ อ่า
เคสนี้ที่เป็นลักษณะครีมพอกผิวสีเขียวนะฮะ แล้วก็
พอล้างออกเนี่ยผิวมีลักษณะสีคล้ำเนี่ย ไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนนะครับ ซึ่ง
หลายคนอาจจะวิเคราะห์ว่าเป็น ตัวพอกผิวของฝรั่งที่เขาต้องการทำ ผิวเป็นสีแทน
โดยปกติแล้วถ้าคนซื้อ ตัวเนี้ยนะฮะสีเขียวเนี่ยเท่าที่อาจารย์น็อตตาม เป็นตัวที่ทำให้ผิวขาว
แล้วพอมาใช้เนี่ยน่าจะเกิดอาการแพ้สารเคมีที่อยู่ในนั้น

หรือส่งไปที่หน่วยงานอื่นก็ได้ หรือส่งให้อาจารย์น็อตตรวจก็ได้นะครับ
แต่ลักษณะผิวคล้ำที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เกิดจากการแพ้สารเคมี นะครับ
ซึ่งเป็นไปได้หลายตัวนะครับ
ซึ่งสารเคมีที่เขาห้ามใช้ในการทำให้ผิวขาวเนี่ย

ก็จะมีปรอท มีไฮโดรควิโนน มีสเตียรอยด์
แล้วก็มีกรดวิตามิน เอ นะครับ
ลักษณะการแพ้ประหลอดเนี่ยจะเป็นผิวดำๆอย่างนี้แหละนะครับ
ถ้ามีตัวประหลอดนะครับ หรือกรดวิตามิน เอ เนี่ย นะฮะ
พอกไปสักพักเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผิวคล้ำดำลักษณะนี้
เท่าที่ตามนะฮะตัวเนี้ยเขาให้ใช้คู่กับ ตัว น้ำมะนาวนะครับ
แต่น็อตคิดว่า น่าจะเป็นการแพ้สารเคมีไม่ไม่ประหลอด
ก็เป็นกรดวิตามิน เอ นะครับ
คืออันนี้ทำกับมือทำกับแขนยังขำออก
แล้วถ้าเกิดกับหน้า ถ้าพอกหน้ามาแล้วล้างมาแล้วแบบหน้าดำอะทำไงอะ
นี่กลายเป็นว่าพอกตรงไหนเนี่ย

Calmly.

ขับแบบนี้ จะขับแบบนู้น ไหน

อุ้ย มากจริง โอ้โห
มึง

ค่ะ